พาไปที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีกันหน่อยนะคะ
เหตุการณ์นี้จริงเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สี่กันยายนที่ผ่านมา
กรณีสะพานแขวนชาวบ้านเรียกว่าสะพานไปนรก
มันพังถล่มลงมาเพราะฉะนั้นหยุดไปนรกกันชั่วคราวค่ะ
คือภายในวัดแห่งนี้วัดไผ่โรงวัวเนี่ยคุณผู้ชม
เขามีการสร้างเรื่องของสถาปัตยกรรมต่างให้เราไปเข้าชม
สะพานตรงนี้เป็นจุดที่เชื่อมตลาดสดที่คนแล้วก็นักท่องเที่ยว
เดินทางไปเที่ยวเชื่อมตลาดสดกับนรก
ปรากฏว่าสร้างยังไม่เสร็จเลยค่ะพังถล่มลงมา
วันที่สี่กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยมีพระพิสุสามรูป
เดินตรวจงานกำลังจะรับงาน
ปรากฏว่าโอ้โหนี่ค่ะพังถล่มลงมาแบบนี้นะคะ
ล่าสุดทางวัดออกมาชี้แจงแล้วนะคะว่ามันเกิดได้เพราะอย่างไรค่ะ
เมื่อวานนี้พระครูอนุกูลปัญญากรรองเจ้าคณะอำเภอสองพี่น้อง
จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะแล้วก็เป็นเจ้าอาวาสวัดไผ่โรงวัวด้วย
ออกมาชี้แจงว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ก็คือสะพานแขวนวัดไผ่โรงวัวที่สร้างทดแทนสะพานปูนเดิม
เชื่อมระหว่างตลาดกับเมืองนรกภูมิ
เพื่อให้น้ำหมุนเวียนถึงการรอบบริเวณเมืองนรกภูมิ
แล้วก็มีสัตว์น้ำอยู่ได้โดยรอบเนี่ยนะคะมันพังถล่มลงมา
สำหรับสะพานแห่งนี้งบประมาณในการก่อสร้างคือทั้งสิ้น
ล้านหกแสนบาท
งวดสุดท้ายคณะกรรมการยังไม่ได้เซ็นนะคะ
ยังไม่ได้เซ็นเบิกจ่ายเพราะยังไม่ได้ตรวจรับงาน
และยังไม่ผ่านการตรวจการทดลองในเรื่องของการรับน้ำหนัก
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้มีการนำเสนอ
คือบางสื่อก็นำเสนอไป
ท่านบอกว่าคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง
เพราะผู้รับเหมาวิศวกรยังต้องรับผิดชอบ
คือมีข่าวออกไปไงว่ามีการเซ็นรับเรื่องของสะพานกันแล้ว
ทางวัดรับไปแล้วทดสอบแล้วเรื่องของน้ำหนักตรวจสอบแล้ว

ทางวัดจะต้องมีการดำเนินการสร้างเองหรือเปล่านะคะ
ล่าสุดท่านบอกเลยนะคะว่าผู้รับเหมาวิศวกรยังต้องรับผิดชอบต่อไป
เพราะยังไม่มีการตรวจรับงานใดทั้งสิ้น
การก่อสร้างดำเนินการไปตามระเบียบทุกอย่าง
ชี้แจงให้เข้าใจตรงกันประมาณนี้
เพราะว่าไม่อยากให้ทางวัดเองเสื่อมเสียชื่อเสียง

ว่าเอาจริงนะถ้าบางคนคิดไปถึงขั้นว่า
มีการทุจริตเรื่องของงบประมาณ
แล้วก็มีการลดสเปคเรื่องของอุปกรณ์
ในการที่จะใช้ทำสะพานแขวนหรือเปล่า

ทีนี้นายบำรุงเสียงเพราะดีวัยวัชกรวัดค่ะ

ก็พาผู้สื่อข่าวลงพื้นที่
ไปที่บริเวณก่อสร้างสะพานแขวนตรงนี้แหละค่ะ
ชี้ให้ดูชี้แจงข้อผิดพลาดของช่างผู้ก่อสร้าง

ว่าฐานตั้งสะพานฝั่งดินแดนนรกกระภูมิ

น็อตที่ขันไปล็อกกับลวดสลิงที่ยึดกับหูเสาเหล็กเนี่ย

ขันไม่แน่นจนเป็นเหตุให้สะพานเนี่ย

ขอให้นักท่องเที่ยวสบายใจได้
เรื่องของความปลอดภัยของสะพานแขวน
เพราะทางวัดได้มีการสั่งปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ต่างใหม่ทุกชิ้น
โดยก่อนตรวจรับงานจะมีการทดลองรับน้ำหนักของสะพานแขวน
คำนึงถึงความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเป็นหลัก
คืออาจจะไม่ได้มีปัญหาเรื่องของโครงสร้างไง ครับ
อาจจะมีปัญหาเรื่องของน็อตที่ไปขันไม่แน่น เนอะอืมเออ
ประมาณเห็นว่าสามล้านใช่ไหม

ช่างผู้รับเหมาก็ต้องทำให้ดีนะมันเป็นเรื่องของชีวิตนะคะ